อกหักแฟนไล่ออกจากบ้านไปไหนก็ไปไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้วเธอเสียใจมากและคาดว่าไปพึ่งยาเสพติดเสพยาย้อมใจและสุดท้ายเกิดเหตุการณ์ก็คือคลุมคลั่งครับบุกเข้าไปที่ร้านอาหารซึ่งเขาปิดกิจการไปแล้วทุบทำลายข้าวของเจ้าหน้าที่ต้องไปเร่งจับกุมตัวครับ
โอ้โห เป็นยังไงครับคุณผู้ชมน้องชมพู่